ที่มาที่ไปของการที่ผมชอบออกกำลังกาย

แล้วก็ทำความเข้าใจตั้งแต่ตอนนั้นมา
วันนี้ที่มาเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะ
เพราะว่าเมื่อกี้เดิน survey แล้วก็เลยรู้สึกอยากจะมาแชร์ประสบการณ์
ในสูตรของเขากับสูตรของเราเนี่ยมันใช่ไหมมันเหมือนกันไหม
หรือถ้าไม่ใช่อะเขามีอะไรจะแนะนำเรา
แล้วก็เรามีอะไรจะแนะนำเขา

ไหมผมช่วยยกนะ ฮึบเวลาขึ้น
นะฮะ ขึ้นเร็วลงช้า ที่ผมเลือกมาที่สวน

ว่าทุกคนไม่มีเทรนเนอร์นะฮะผมรู้สึก

ประโยชน์ก็ได้ ก็เลยรู้สึกว่าชอบที่นี่นะฮะ

อายุเท่าไหร่ครับ แล้วคุณลุง เจ็ดสิบหนึ่ง

เป็นเวลา อ่าฮะถอดเสื้อเลยครับโอ้โห โอ้ ผมเห็น

ออกแรงหายใจออก ดีครับพี่

มากขึ้น อย่างต

แล้วค่อยจบด้วยขา ลองสลับดูนะ
ผมว่าช่วยได้ รู้สึกว่าตื่นเต้น

มาช่วย save ด้วยว่าให้ขึ้นเร็วได้ลง
ช้าเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อมัดมันกระชับ
มากกว่าเดิม วันนี้ก็รู้